อยากจะบอกว่า พี่ครับฝากดูแลแม่หนูด้วยนะครับ เพราะว่า หนูไม่รู้ว่าจะไปวันไหน หนูก็ฝากแม่ไว้ครับ
ชีวิตของคนที่อยู่กันสองคนมันลำบากขนาดไหน
ว่ามันเหนื่อยขนาดไหน กับความอาชีพแม่ที่เดินไม่ได้ กับอาชีพแม่คนอื่นที่เขาเดินได้
เราดูแลเขาไม่ได้เลยกลับกลายเป็นเขาที่ต้องดูแลเรา มัน
มัน คนเป็นแม่อะค่ะบางที อยากจะทำแต่มันก็ทำไม่ได้ มันก็เลยลำบากนิดนึง
หนูก็จะดูถ้าหนูยังอยู่หนูก็จะดูแม่ต่อไปครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป